มาเริ่มกันที่เรื่องหลอนในตอนเช้าอย่างนี้
เรื่องของระนาดเขาบอกว่ามันดังได้เองในตอนกลางค่ำกลางคืน
คลิปนี้ดูกันมาตั้งแต่ต้นสัปดาห
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยความคืบหน้าของเรื่องนี้มันเป็นจริงตามนั้นหรือเปล่าครับ
ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูสิ่งลี้ลับบางอย่างนะครับ
ผมงงเลยว่าผมซื้อระนาดมานะครับ จะได้เดือนแล้ว อยู่ดีมันดังเองนะครับ นี่ครับ
มีไกลๆครับ ผมมานั่งมองก็ไม่มีอะไรนะครับ
อำนาจดังเองเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ขนลุกเลยผมนี่เตรียมพระมาเต็มคอเลย
ดังมาสองคืนเลยเนี่ย ขนลุกเลยนะ ผมขนลุกระนาดอยู่นี่สองหลัง
ผมก็ยังงงมันดังได้ยังไง ขนาดพระเต็มเลยนะเนี่ย
เออไม่ไหว ผมต้องไปกันแล้วไปตั้งหลักใหม่ ทำถูกแล้วครับเป็นผมผมก็ไปครับ คุณทำยังไงถ้าเป็นคุณคุณจะทำยังไง โอ้ผมผมวิ่งตั้งแต่แรกโดยที่ไม่เดินไปถ่ายแล้วครับ ใจคอไม่ค่อยดีเจ้าของคลิปเขาถ่ายเอาไว้ฮะใน อ๋อ
ช่วงกลางดึกแบบนี้ที่ร้านขายของเก่าในพื้นที่ตะบนย่านยาวอำเภอสามชุก
จังหวัดสุพรรณบุรีบรรยากาศหวังเวงอย่างนี้
เสียงระนาดมันดังขึ้นไงติ๊งแบบนี้
ตกใจสิครับเจ้าของคลิปและเจ้าของร้านน่ะ
เขาก็เดินไปดูแต่ก็ดูแบบกล้ากลัว
เขาบอกว่าเขาก็พกพระไปด้วยแล้วจะได้ยินเสียงดังกลุกกลักกลุกกลัก

ล้วน ใช่ พระเครื่อง พกไปด้วยไง กุมพระเอาไว้แน่นเลยนะ ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าพอเดินกลับไปเสียงมันก็ยังดังอยู่
เอาล่ะเอาล่ะพอได้ดูแบบนี้แวบแรกคิดเป็นเรื่องของทางความเชื่อก่อนเลยนะ
แต่อย่างนี้ละกันฮะเพื่อความกระจ่างชัดทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ร้านดังกล่าว
ไปเจอกับนายประพันธ์เข็มเพชรหรือพี่ต่ออายุสี่สิบเจ็ดปี
นี่ หน้าร้านเขาเป็นแบบนี้ร้านนี้
สะสมของเก่าแล้วก็เอาไว้ขายก็มีเหมือนกัน
เขาเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่าเครื่องดนตรีไทยชุดนี้ซื้อต่อมาอีกที
จากพ่อค้าขายของเก่าที่ซื้อต่อมาจากอีกทอดหนึ่ง
ซึ่งจริงแล้วระนาดนั้นน่ะเป็นของลูกหลานเจ้าของวงดนตรีไทย
ที่นำเอามาวางเอาไว้ที่ร้านตัวนี้ซื้อมาก็วางไว้ที่ร้านเนี่ยสักเดือนหนึ่งได้แล้ว ค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าก่อนที่จะถ่ายคลิปนะคุณนักข่าวนะ
เคยมีเสียงดังมาแล้วหนึ่งครั้ง
กระทั่งมาดังครั้งที่สองในช่วงสามทุ่มของวันที่หกมีนาคม
ไอ้วันนั้นแหละ ถ่าย คลิปเอาไว้เลย อื ม
โอ้โห มันนานผิดปกติเสียงมันดังมากไง
เขาเลยเดินไปดูแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ตามนั้นไป
ฟังเสียงเขาเล่าถึงเหตุการณ์นั้นหน่อยฮะ เสียงที่เราได้ยินเมื่อคืนเนี่ยเป็นเป็นเสียงยังไงครับเป็น ก็เป็นตีละคนเหมือนตีระนาดปกตินะครับ ตีละ ไปผมฟังไม่เป็น ว่า จะเป็นเป็นเสียงเพลงหรือเสียงเคาะเล่นเฉยๆตรงนี้ฟังไม่รู้เรื่องเรา เราไม่รู้ว่าเสียงระนาดเนี่ยเป็นเพลงยังไงเราไม่ไม่ไม่ฟังไม่รู้ฟังไม่ออกครับ อ่าไม่รู้ว่ามีคนตีระนาดผมก็ปกติผมเดินมาพอดีเดินมาเอ๊ะได้ยินเสียงระนาดผมก็เลยจับ เป็นเสียงเพลงเลยใช่ไหมคะ รู้เป็นไหมฟัง ไม่เป็นอืมแต่รู้ว่ามีคนตีระนาด
ได้ก็ลองถ่าย ถ่ายมันก็ไม่มีอะไรเราวิ่งมาแล้วมันก็ไม่มีอะไร

ก็มีอยู่สองสามตัวผมก็เจอเรื่อยนะ
เรื่องเรื่องแบบนี้แปลกๆเงี้ยเจอเรื่อยเพราะเราค้าพวกของโบราณ
เรื่องพระเครื่องด้วยอะไรเงี้ย หลายอย่างนะนะ

แต่ครั้งนี้มันเจอแบบ จังๆ
ไปหน่อย โอ้ ขนลุกอยู่นะ
น่าขนลุกแล้วก็น่าพูดถึงเพราะว่า
จริงคือละนาดน่ะตีเสียงดังอย่างนี้
ไม่แปลกใจแต่ถ้าสมมุติว่าคล้องวงดังอะ
แปลกเพราะว่าไม่มีคล้องวงอยู่เลยมีแต่คอก
เออน่ากลัวไปอีกถ้างั้นน่ะ
เกิดวันใดวันหนึ่งมันมีเสียงอย่างนั้นขึ้นมาแล้วเนาะ
เอ้าวิ่งดิ โอ้ยไม่เหลือ
แต่เขาบอกแบบนี้นะความคลิปนี้
ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วทุกช่องเล่นเรื่องนี้หมดเลย

ล่าสุดเจ้าของร้านเขาบอกว่ามีคนมาขอซื้อ
ระนาดที่บอกว่ามีเสียงดังได้เองแล้ว

ไม่รู้เหมือนกันนะกลัวไม่กลัว

ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เจ้าของร้านเขาสบายใจขึ้นไหม โอ้โห

ไม่รู้ว่าเจ้าของคนต่อไปจะเจออะไรอีกหรือเปล่า
เออรอลุ้นเหตุการณ์ต่อไป

มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแหละนะคุณผู้ชมว่ากันไป
แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมอยากจะติดต่อบอกคุณชนะว่าช่วยซื้อกลับมาหน่อย

เขาซื้อไปแล้วจะให้ผมไปซื้อกลับมา

แต่ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะคะ